เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเจ้าที่

เจ้าที่ที่ว่าคือเจ้าถิ่นนั่นแหละ
เรื่องวินมอเตอร์ไซค์มารับ ลูกค้าทับพื้นที่กัน อ๋อ
ทีนี้พอไปโดนต่อว่าเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจกลับไปปั๊บไปถอดเสื้อวินเลยนะ
แล้วพอไปถอดเสื้อวินบุกมาอีกรอบนึงมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วมันก็เป็นภาพอย่างกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ตะโกนอะ
เบอร์สี่เจ็ดเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์เบอร์สี่เจ็ดเนี่ยขี่มาส่งผู้โดยสาร
ไงตรงท่าเรืออิตันไทยที่เพชรชบุรีแถวนั้นนะคะ
แล้วก็ไปจอดหน้าวินบีบแตรเรียกผู้โดยสารให้ขึ้นรถด้วย
วินมอเตอร์ไซค์วินนี้เนี่ยคือเขาขี่มาพร้อมกับแฟนสาว
แล้วเห็นปั๊บก็มีการต่อว่าอย่ามารับหน้าวินคนอื่นดิ
แล้วสุดท้ายวินเบอร์สี่เจ็ดให้ผู้โดยสารลงนะ
แล้วก็ขี่ออกไปแล้วก็ตะโกนว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่
คือคืออย่างนี้นะคุณผู้ชมนะผมเนี่ยเคยเรียกวินนะครับ
เราเรายืนอยู่ที่วินเนี่ยนะครับแต่ว่าที่วินนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่มี
ก็มีรถวินอื่นผ่านมาผ่านมาผมก็โบกกันสิ
เพราะว่าเราคิดว่าเออก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
แต่โดยมารยาทเขาบอกเขาไม่ทำกัน

เขาไม่ทำกันแม้ว่าจะลดรถเปล่ามาก็ตาม
ไม่ต้องแปลกใจบางทีทำไมมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ทำไมแบบดูมองไม่เห็นเราเหรอทำไมขี่ผ่านไปเลย

คือมันไม่ใช่กฎหมายแต่เป็นมารยา

แต่ทีนี้พอเหตุการณ์นี้ไงมีการแบบจะมาจอดรับแบบนี้

แล้วพอวินเบอร์สี่เจ็ดอะนะที่ไม่รับผู้โดยสารก็ได้
แล้วก็ขี่ไปใช่ป่ะเขาตะโกนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมา

โมงเย็นเนี่ยวินเบอร์สี่เจ็ดมา
แล้วตอนมาเนี่ยไม่ได้บอกรู้ให้รู้หรอกว่ามีเบอร์
เจ็ด เพราะว่าถอดเสื้อวินออกไปแล้วมาถึงแล้วแบบนี้
กระโดดลงมาแล้วในมือถืออะไรอยู่ด้วยอะ อะไร

ไปถามหาวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่ด่าเมื่อกี้ไง

ทีนี้เราไปคุยกับผู้หญิงในคลิปนี้นะ
คุณรุ่งนภาศรีทาจันทร์
คือแฟนของคุณรุ่งนภาเนี่ยขับวินอยู่
ตอนนั้นแฟนรับเธอจากที่ทำงานมาที่วิน
เห็นแล้วแหละว่าเบอร์สี่เจ็ดมาปาดหน้ารับผู้โดยสารที่วินของแฟนเธอไง
แล้วทีนี้แฟนเธอก็เลยตะโกนบอกไปเอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ

ฝ่ายวินเบอร์สี่เจ็ดก็เลยตะโกนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
แล้วมาจริงค่ะเพราะว่าหายไปสิบนาทีไปถอดเสื้อวินไปเอาแท่งเหล็กมา
มาแบบนี้มาพร้อมกับพวกค่ะ
เขาก็พูดประมาณว่าจะให้หนูอะโทรตามแฟนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าไม่ยอมโทรแล้วเขาก็ขู่ส่งท้ายว่าเดี๋ยวอย่าให้ผ่านหน้าวินหรือว่าอย่าให้กูเจอตัวแล้วกูจะยิงจุดสาม โม่หมดแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่

ใช่ค่ะขู่ว่าจะยิงเลย
ข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปที่วินในซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้า

ต้อวันนี้ไม่ได้มาทำงานนะตอนที่นักข่าวลงไป

นี่แหละในต้อเบอร์สี่เจ็ดเนี่ยนะมาเล่าให้กับคนในวินฟังว่า
ลูกค้ามันเรียกแล้ว
แล้วก็วิ่งตามรถเข้ามา
ทำไงอะลูกค้าวิ่งตามมาขนาดนั้นเนี่ย
เพื่อนของนายต้อเนี่ยทำท่าให้กับนักข่าวของเราดูเลย
ว่าลูกค้าวิ่งตามมาแบบนี้ต้อก็เลยรับผู้โดยสารมาไง
ทีนี้นักข่าวเลยเอาคลิปให้คนในวิน

แบบนี้อ๋อเฮ้ยไอ้นี่ผิดว่ะ
เขาว่างตามป่ะเขาวิ่งตามป่ะ

เขามีกล้องไงเขากล้าเขาเลยกล้า นี่ไงพี่อันนี้ไอ้ อ่านี่พี่ โอ้เมื่อกี้ชี้เลยไอ้

อีกฝั่งนึงเนี่ยนะเขาก็ให้ข้อมูล

จริงยังไม่ได้ตกลงกันเกี่ยวกับขอบเขตของผู้โดยสารแบบชัดหรอก
แต่อันนี้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไงมันเป็นเรื่องของมารยาท
คนที่ขี่วินแถวนี้เขาก็จะรับผู้โดยสารในพื้นที่ของตัวเอง
คือแล้วพอมันเป็นปัญหาแบบนี้ต่อไปจะทำไง
เขาบอกว่าต้องให้หัวหน้าวินทั้งสองฝ่ายนะนัดมาคุยกัน

เดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวจะมีประเด็นจะเคลียร์กันไม่ได้

ต้องมีคนกลางไหม ถูกต้องคนกลางใครดีอะดอม
ตำรวจก็ได้ตำรวจสอนอมักกษัน
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจมาเป็นคนกลาง
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายมากไปกว่านี้

ผมว่าจริงพี่รู้กันอยู่แล้ว
ใช่ ว่าอะไรควรทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ครับ
อย่าให้มีปัญหากันเลยจะได้ทำมาหากินกันอย่างสงบสุข